คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ถูกแชร์กันเยอะค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามกลับไปสำหรับครูคนที่ลงมือนะคะ
ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ครับ
ลักษณะคือตบหัวนักเรียนรายคนเลยค่ะ
แล้วบังคับให้เด็กก้มกราบเท้า
ทำเกินกว่าเหตุไปไหมคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
จะบ้าตาย ต่อไปจะทำอีกไหม บอกเอง จะทำอีกไหม นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ นั่งลงกราบตีนกูเดี๋ยวนี้เลย นั่งลงกราบตีนกู กราบ ถ้าไม่กราบตายเลย กราบว่ากูขอโทษ กูว่ากูขอโทษ และจะไม่ทำอีก
มันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าชาวเน็ตบอกนะ

คือมันไม่ใช่อะคือคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ในคลิปเนี่ยครูคนนี้ค่ะตบหัวเด็กทีละคนทีละคน
แล้วบังคับให้กราบเท้าด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ

เอาให้ดังเลยอยากดังเดี๋ยวจัดให้ตามชื่อเลยนะคะ
โพสต์พร้อมกับระบุข้อความบอกเหรียญต่างมุมมอง
กราบเท้าครูบังคับนักเรียนกราบเท้าเพราะแค่
สาเหตุคือเพราะแค่เด็กนักเรียนไม่ถอดรองเท้า
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

วิธีการลงโทษของครูนั้นเกินกว่าเกินกว่าเหตุไปเยอะมากนะคะ
กราบเท้าบางคนก็มองว่าอาจจะไม่เป็นอะไร
แต่การตบหัวถือว่าไม่เหมาะสมไม่ควรทำ
เพราะผิดระเบียบที่กระทรวงศึกษาที่การเขากำหนดไว้
และเป็นครูควรระงับอารมณ์ให้ได้มากกว่านี้ด้วยค่ะ